ยไหมคะ เวลาที่มีใครบอกว่า

ใครเคยเชิญเธอไปทำหน้าที่นี้ไหม ในอดีต

แล้วเป็นไงปักแล้วเป็นไง
ดูนี่ให้ดูอันนี้ให้ดูครูคนนี้ดีกว่า
ครูคนนี้เนี่ยได้รับคำสั่งจากผอ.

ปักตะไคร้สิพอปักปั๊บเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ

วันนี้ได้รับมอบหมายจากพอออยมาปักตะไคร้
เพื่อที่จะได้ฝนไม่ตกในวันสวนสนาม

เพราะว่าเราสวนสนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โดยให้สาวบริสุทธิ์มาร่วมกันถอนตะไคร้ค่ะ
บอกแล้วไม่ได้พูดผิด

คลิปนี้นะในติ๊กต๊อกคนดูแบบเป็นล้านล้านนะคุณผู้ชม

คุณครูแหมใส่ขาสั้นครูลูกเสือแบบนี้ค่ะ
ต้องมาทำหน้าที่ปักตะไคร้
เพราะว่าผอสั่งการมาคือกำลังจะมีกิจกรรมลูกเสือไง
แล้วก็บอกว่าสาวบริสุทธิ์ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครูลูกเสือค่ะทั้งสามคน
นำอันที่เห็นในสี่คนนะ
แต่ว่าครูคนที่อยู่ตรงกลาง

เอาตะไคร้สามต้นมาปักที่สนามโรงเรียน
แล้วก็บอกว่าพอผอให้ปักตะไคร้ไล่ฝนใช่ไหม
จะมีกิจกรรมลูกเสือกันเด็กเขาจะสวนสนามไง
ครูก็ค่อยเลยค่อยเอาตะไคร้ปักลงดินคนชี้ฟ้า

แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดอย่างที่ได้ยินค่ะว่าฝนไม่ตกค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะคนมาโอ้โหแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
บอกว่าฝนตกมาแล้วค่ะครูระวังน้ำท่วมโรงเรียนนะคะ
สรุปฝนตกหลังเลิกสวนสนาม

เขาบอกว่าให้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เบิร์ต
เขาบอกว่าให้เอากางเกงในผู้หญิงสีแดง

เข้าใจว่าไอ้สีแดงไล่กระสือนะ

แล้วล่าสุดนะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ที่หนองไผ่เพชรชบูรณ์ค่ะ
ไปเจอกับคุณครูในคลิปนี่แหละ
คุณครูยุทธนานาอุดมค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ย
โรงเรียนวัดหนองไผ่เขามีพิธีปฏิญาณตน

คือตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ

ไปเอาตะไคร้ในห้องมาละกัน
มาสามต้นเป็นตะไคร้ในห้องแฟนนะ แล้วหลังจากนั้น พอเอามาปักปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเล่า
ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอฮะอ่าอ่าอ่า ฝนหยุดตกเลย ลองฟังคุณครูค่ะ ไปที่ที่ห้องของแฟนนะครับ แล้วก็ไปเจอตะไคร้อยู่ แล้วก็เลยขอเข้ามาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราลองลองไปไหว้ไหว้
ดูดีกว่าแล้วทำแบบพิธีอย่างนี้ดูดีกว่าแล้วก็ไปไหว้ อ่า เราก็ปักอยู่ตรงข้างสนามที่เราจัดกิจกรรมเลยฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็คือไม่มีฝนตกอีกเลยสองสามวันจนต้องมาทำพิธี ถอนตะไคร้ออกฮะ คุณผู้ชมฮะคุณครูยุทธนีเอ้ยยุทธนาเนี่ย คุณครูยุทธนาเนี่ยเขาเข้าเงื่อนไขหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าไทยรัฐเคยทำไว้นะเคยทำเงื่อนไขคนที่จะปักตะไคร้ไว้ มีห้าข้ออะลองฟังดูลองฟังดูครูยุทธนาเข้าขายหรือเปล่าหนึ่งไม่เคยผ่านการมี มีกี่ข้อ
เพศสัมพันธ์อันนี้บอกไม่ได้อันนี้ไม่รู้เหมือน กัน สอง ไม่อยู่ในช่วงมีรอบเดือนอันนี้ผ่านแน่นอน สามเป็นหญิงส เออ เออเออ สอง อา อ่าอ่า อา
อายุไม่เกินช่วงวัยเป็นเจ้าเพศเขาบอกมั้ยครูยุทธนาอยู่เท่าไหร่

อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ต้องไม่เกินวัยเบนเจอร์เพศ
คือเป็นหญิงสาวที่อยู่ในศีลในธรรม

แล้วก็ข้อห้าเป็นหญิงม่ายที่ถือพรหมจันทร์ เหรอ
ใครพอจะมี คุณสมบัติ คุณสมบัติแบบที่ดอมบอกไปบ้าง
เดี๋ยวช่วงต้นเดือนไปช่วยเบิร์ตดอมน้ำแข็งหน่อย

ที่ อุบล ไปช่วยหน่อยนะครับว่ากลัวฝนตกกันเนี่ยหน้าฝน อุบลเออ ใช่เออ
พูดขนาดนี้แล้วชาวอุบลเดี๋ยวรอเจอกันนะคะ

ใช่ เพราะเราสามคนไม่น่ามีใครปักได้